มาดูเรื่องของโจรชิงทองกันหน่อยนะฮะ
เอาไปไม่เยอะมากแต่ว่าตำรวจก็ต้องตามจับกลุ่มและจับกลุ่มได้เร็วนะฮะ
ถูกต้องค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองที่กำแพงเพชร
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูจังหวะกล้องวงจรปิดที่จับภาพได้
จริงผู้ชายคนนี้เขามาดูลาดเหลาแล้ว
รอบหนึ่งเข้ามาในร้านแล้วรอบนึงแล้วตอนเย็นก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
มีลายข้างหน้า โอ้โหคุณผู้ชมดูสิมือซ้ายทำทีคุยโทรศัพท์
มือขวาเลือกทองแล้วแป๊บเดียวเสี้ยววินาทีไปเลยค่ะ
คว้าหมับจับทองไปเลยนะฮะ ใช่ค่ะแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยแหม
สวมหมวกหงแดงลิเวอร์พูลแบบนี้มาอืม ใช่ค่ะ แฟนหงเนี่ยแฟนหงนะ

ก็นั่นน่ะสิเอาจริงแฟนหงเขาดูข่าวนี้เขาก็ไม่พอใจนะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ร้านทองนพเก้าเยาวราชอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะคะ
นี่พอหลังจากที่เขาวิ่งออกไปจากร้านแล้วเนี่ยนะลูกสาวเจ้าของร้านเจ้าของร้านวิ่งตามออกมา
แต่คนร้ายก็หนีไปได้อะค่ะเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ตอนประมาณห้าโมงครึ่ง
ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุยี่สิบกว่าสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเขาเข้ามาใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกหงแดงเนี่ยนะคะ
มาขอดูสร้อยสองบาทแล้วก็ทำทีเป็นคุยโทรศัพท์ว่าเอ๊ะจะซื้อหรือเปล่าหรือว่าไม่ซื้อดี
หลังจากนั้นบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมาใหม่ แล้วคนร้ายเนี่ยกลับมาที่ร้านอีกรอบนึง ครับ
รอบนี้ค่ะคนในร้านก็เลยคิดว่าโอ้คงมาซื้อแน่ๆแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้มาแล้วรอบนึงไง
รอบนี้หยิบสร้อยสองบาทเป็นลายโซ่ขัดเงานะหกหมื่นมูลค่าหกหมื่นอะ
เขาก็หยิบมาให้ผู้ชายคนนี้ดูเขาก็ยังทำทีเป็นคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ
คนร้ายเนี่ยคว้าสร้อยแล้วก็ไปเลยแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
เสื้อส้มที่วิ่งตามน่ะเจ้าของร้านก็วิ่งตามไปแต่ก็ตามไปไม่ทันค่ะ
แต่ว่าลูกสาวเจ้าของร้านโอ้โหใจเด็ดมากเหมือนกันนะ
วิ่งนำไปก่อนเลยฮะกะจะจับโจรให้ได้นะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ตำรวจต้องทำงานหนักเลยเมื่อคืนประมาณเกือบเกือบห้าทุ่มค่ะ
ตำรวจที่สพเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะคะเขาก็แกะรอย
ไปจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้จับได้สองคนค่ะ
คนแรกเนี่ยคือขอเรียกว่านายทงชัยนะเพราะเขาอายุสิบแปดปี
อีกคนนึงเนี่ยอายุยี่สิบแปดชื่อว่านายโอมหรือว่านายพงศกรเกรดวงรอด
ก็จับได้ที่บ้านเช่าข้างปั๊มปตทกำแพงเพชรวิวัฒน์เนี่ยนะคะ
แล้วมีของกลางด้วยนะเป็นมือถือมือถือเรียลมีรุ่น แปด เอ สีเงินเครื่องหนึ่ง
มีรองเท้าแตะคู่หนึ่งมีฮอนด้าเวฟเป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้า
สีน้ำเงินไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็มีแหวนหนึ่งวง
หมวกแก๊ปสีแดงหนึ่งใบก็ใบที่ใส่ในการก่อเหตุนี่แหละค่ะ
สมุดบัญชีเงินฝากเสื้อผ้าต่างๆที่ใช้ทีนี้จากการสอบคนร้ายเนี่ย
คือเขาบอกว่าคนร้ายได้วิ่งราวทรัพย์เป็นสร้อยหนักสองบาท
แล้วก็เอาสร้อยนี้มูลค่าประมาณหกหมื่นกว่าบาทไปขาย
ได้ตังค์มาได้มาห้าหมื่นกว่าบาทแล้วก็มาเลือกซื้อแหวนวงหนึ่ง
จะเอาแหวนเนี้ยไปให้แฟนคุณทีเนี้ยเงินที่ที่ได้มาจากการขายสร้อยเนี่ยนะ
มันยังเหลืออยู่อยู่ในแอปของมือถือสามหมื่นกว่าบาทเนี่ย
แล้วท้ายที่สุดก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้
โอ้โหฉกเหล้าไปขายเร็วเหมือนกันนะ แต่ก็ถูกจับเร็วเหมือนกันนะฮะ ใช่